แต่เราจะให้ย้อนดูวินาที
ตอนที่ตำรวจสพหนองบอนอ่านหมายจับให้นายพยุงคนนี้ฟังครับ
โห ต้องโทรต้องโทรหาผู้กำกับไหมเนี่ย ฝ่ายเนี้ยผมจะบอกให้บอกแล้วว่าน่าจะมีการซัดทอดมา

ใช่ ออกวันที่หก
ก็เรา ผมไปขนาดนั้นมันมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่แล้วแล้วแล้วสมมติว่ามันไม่ใช่ผมขึ้นมาผมจะไม่ เสียหายเหรอ อุ้ยไปไปจังหวัดตราด

กับโทรหาสารวัตรมาเลย ไม่ไม่ไม่จะคุยหาผู้กำกับเลยไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เออจำได้ดูอันนี้ไปอะเพราะว่าเขาบอกเลยเรื่องที่เขาโดนค้ามนุษย์
สองเรื่องนะหนึ่งคือผมขี่มอเตอร์ไซค์
ผมไม่เคยขับรถตู้ขับไม่เป็น
สองผมไม่เคยเหยียบพื้นที่สองจังหวัดนั้น
ตราดกับปลาจีนบุรีไม่เคยไป
ทั้งตัวพี่พยุงทั้งเมียพี่พยุงก็ยืนยัน

ยังถามอยู่เลยนี่ผมต้องไปตราดเลยเหรอ

แต่ตำรวจสพนบอนอ่านหมายจับว่าเขา
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์

เขาถูกคุมตัวไปทันทีครับแม้ว่าเมียเขาเมียพี่พยุงเนี่ยนะอธิบายว่าไม่เคยไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ภาพที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมาตอนเที่ยงครับยี่สิบธันวาคม
ถูกจับข้อหาพาต่างด้าวไปให้นายทุนจีนที่เขมร
ทางตำรวจบอกรับจากตะเข็บชายแดนจังหวัดตราด
ทั้งที่นายพยุง
สามีของฉันเนี่ยไม่เคยไปตราดเลย

ผมต้องติดคุกทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยครับ

ตัวเองอยู่กินกับพี่พยุงมา หกเจ็ด ปีนะ ค่ะ

มีแต่รถกระบะไม่มีรถตู้นะ

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมยี่สิบสองธันวาคม

เห็นพี่ประยุงกำลังกินข้าวอยู่ครับ
นี่นะ จากการสังเกตสีหน้า

พี่พยุงบอกว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์มากว่าสิบปี

มาครั้งแรกก็เข้าห้องขังเลยฮะ
เขาไม่รู้จักกับคนที่ซัดทอด

คืออยากให้ใครก็ได้มาช่วยเหลือเขาด้วยครับ
เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นแพ้
ไปฟังพี่พยุงหน่อยฮะ พี่ครับมีอะไรจะบอกไหมครับพี่ครับ คืออยากให้ช่วยผมหน่อยครับเพราะผมบริสุทธิ์ครับ ผมโดนเป็นแพะจริงๆผมไม่เคยมาจริงๆที่นี่ ครับผมขอร้องนะผม ช่วยผมด้วย ครับผม ครับ ครับผมครับ โอ้น่าสงสาร

จังหวัดตราด ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดตราด ท่านให้ประกัน
ตัวนายพยุงนะ ตีประกันตีราคาประกันหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แต่เมียของนายพยุงมีเงินแค่สามหมื่นครับ เตรียมมาแค่นั้นครับ อืม
แต่สารท่านเมตตาเนื่องจากว่านายพยุงเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร แต่ก็ให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไข
ต้องใส่กำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าไว้ครับ พี่ประยุงยังยืนยันว่าไม่เคยไปจังหวัดตราดไม่เคยไปปราจีนบุรี

หลังจากนี้เดี๋ยวต้องหาพยาหลักฐานมาสู้คดีในชั้นศาล
วันที่ สาม มกราคมก็ปีหน้าครับหลังปีใหม่ฮะ
ว่าเนี่ยโดนตัดสินว่าผิดแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อย่าเพิ่งไปด่าตำรวจชุดที่เขามาแสดงหมายจับ ครับ
คือหมายจับเนี่ยมันต้องมีการสอบสวน
เอาล่ะไอ้คนซัดทอดอาจจะใช้หลักฐานเท็จหรืออะไรก็ตาม
แต่แต่สารท่านก็อนุมัติหมายจับนะครับ
ตำรวจที่มาก็มาทำตามหน้าที่ อ่านะฮะอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจด้วย ทำตามหน้าที่ ค่ะ